ตัวจริงเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะสำหรับนุชนันวันวิราไห ทองคำ
นามสกุลใหม่นะจ๊ะ จะบอกว่าคนนี้แซ่บมากเพราะว่าอะไรดี
ฉันพาไปเจอลุคใหม่ของเขาคุณดูซะก่อนหัวก็เทยกับฝรั่ง
เออนะคะนี่กับซิงเกิ้ลใหม่ที่มีชื่อว่าเบิร์ตแก้ว
ภาษาอีสานก็คือว่าหมดแก้วนั่นแหละค่ะที่บอกว่าลุคใหม่แซ่บนะ
ก็เพราะว่านอกจากเธอจะเปลี่ยนสีผมนะปลูกผมเพื่อปรับโครงใบหน้าให้มันเล็กลง
เพื่อเรียกทรัพย์แล้วก็เก็บทรัพย์แล้วเธอยังไปทำการงัดจมูกใหม่ด้วย
คุณพลอยไม่เล่นเลย แต่ว่าใดๆคือเขาสวยขึ้นนะ
คือไปขึ้นเขียงเปลี่ยนจมูกมาใหม่คุณผู้ชมค่ะ
ได้เซ็นสัญญากับค่ายหายทองคำด้วย
ซึ่งเป็นไปตามคำทำนายของหมอดู

หลังทำจมูกใหม่นะจะมีผู้อุปถัมภ์
ซึ่งก็น่าจะเป็นนายห้างประจักรชัยหายทองคำนี่แหละค่ะ
โดยสาวนุษย์ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เสพติดศัลยกรรมนะ

และเพื่อปรับโงเห้งในการเรียกงานเรียกเงินจ้า
หลายคนอาจจะบอกว่านุษย์เสพติดศัลยกรรมหรือเปล่า

แต่ว่าจะบอกว่าส่วนมากจะเป็นการดูแลริ้วรอย

ใช่ค่ะก็อย่างปลูกผมค่ะปรับกรอบหน้าคือ
ให้มันดูเด็กลงแล้วก็แบบปรับโงเห้งด้วย
ว่าเขาจะวัดที่แบบว่าสัดส่วนใบหน้า

หนึ่งขอให้สวยขึ้นหน้าเด็กขึ้น

ไม่ได้เสพติดอะแต่ว่าถือให้มองว่าดูแลตัวเองดีดีกว่า
ก็เขาออกซิงเกิลใหม่ก็อยากปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดูใหม่ๆดู
ว้าวขึ้นเอาใจแฟนคลับมากขึ้น
กะลีนเอาใจแฟนคลับมาทุกซีรีส์เลยนะ
ยังเลยค่ะยังไม่ว่างเลยจริง ยังเลยใช่ไหม
ช่วงนี้ก็ซ้อมเต้นอยู่โดยเฉพาะช่วงหน้าต้องรีบเต้นเลยอะ เออ ใช่แต่ก่อน